หลายคนก็มองว่าถ้าละครแนวย้อนยุคจะเอามาทำเนี่ย
นางเอกเขาต้องสวยแบบไทยนะคุณผู้ชมต้องสวยแบบฉบับดั้งเดิม

นางเอกลูกครึ่งหลายคนก้าวข้ามผ่านคำคอรหาต่างมาเยอะแยะมากมายนะคะ
ตัวเธอเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะคือต้องบอกว่าผ่านบททดสอบมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง
จะมีใครกันบ้างไปติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ
สาวลูกครึ่งไทยเยอรมันคนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องหมอหลวง
ซึ่งเป็นละครที่ต่อยอดความสำเร็จมาจากทองเอกหมอยาท่าฉลง
ก็น่าจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ดีแล้วเลยค่ะ
และครองใจแฟนละครได้มากขนาดไหน
ยิ่งได้พระเอกมาริโอบวกคาแรคเตอร์กวน
ทำให้การเล่นพีเรียสคอมเมดี้ครั้งนี้น่าติดตามมากยิ่งขึ้น

หลังจากนี้อยากจะเห็นเธอห่มสบายฟาดบทดีแนวพีเรียดผ่านหน้าจออีกจ้า
ติดโผล่นางเอกลูกครึ่งที่มีผลงานพีเรียสสุดปัง
และเธอยังทำให้เกิดกระแสอเจ้าฟีเวอร์ไปทั่วทั้งพระนคร
มีการขยายต่อความสำเร็จไปถึงรูปแบบภาพยนตร์และภาคต่ออย่างพรมลิขิต

ปังของลูกครึ่งไทยอังกฤษคนนี้
ทำให้ช่วงนั้นเธอมีงานเกี่ยวกับการสวมใส่ชุดไทยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อย่างเช่นการรำบวงสวงในจังหวัดต่าง
ที่เจ้าภาพเรียกใช้บริการแม่หญิงกรเกตในการรำหน้าขบวนอยู่เสมอเลยค่ะ
ยังมีนางเอกอีกหลายคนที่ได้รับเสียงชื่นชมจากการเล่นละครพีเรียส
ก้าวผ่านคำว่าละครพีเรียสใช้นางเอกลูกครึ่งแล้วรู้สึกขัดตาไปได้
สามารถใช้ฝีมือการแสดงพิสูจน์ตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นแมทพิรณีจากบทแม่ลำดวนในเรื่องท่าบดิน
ใหม่ดาวิกากับเรื่องวันทองที่บีบคันหัวใจคนดูไปจนถึงตอนจบ
และยายาอุรัสยากับบทแม่หมอพุทธซ้อนจากลายกินรี
ซึ่งทั้งหมดก็ถ่ายทอดบทบาทนักแสดงออกมาอย่างได้มีเสน่ห์เฉพาะตัวเลยล่ะค่ะ
และที่ต้องยกให้เป็นตำนานนางเอกลูกครึ่งที่เหมือนหลุดออกมาจากในนิยายแหม่มคัทลียา
กับบทคุณนกยูงในเรือนมายุราละครดังปี สองพันห้า
ความสวยประจักษ์ของแหม่มคัทริยาและความลึกลับในบทแม่นกยูง
ทำให้คนดูอย่างเรามองผ่านความเป็นนางเอกลูกครึ่งของเธอไปได้เลยค่ะ
แม้จะผ่านมาถึง ยี่สิบห้า ปีแล้ว เชื่อว่าหลายคนยังจดจำและคิดถึงบทบาทคุณนกยุงอยู่เสมอ
ความสวยอมตะของคุณนกยูงกลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อย
เมื่อเธอได้สวมใส่ชุดไทยแต่งหน้าทำผมตามแบบฉบับของคุณนกยูง
และขอบคุณแฟนละครที่ยังคงรักและคิดถึงคุณนกยูงมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
แต่ละคนคือสวยประจักษ์แต่ที่นอกเหนือจากนั้นก็คือผลงาน ค่ะ
ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเป็นลูกครึ่งแต่ผลงานเป็นที่ประจักษ์ไม่ค้านสายตาคนดูเลยทุกคน
จริงเนาะค่ะพี่แหม่มค่ะยกมือไหว้ทีค่ะสวยมากพี่ จริง สวยยอม
แล้วในยุคสมัยนั้นไม่มีศัลยกรรมเนาะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนั้นที่พี่แจ๊คเพิ่งเจอพี่แหม่มมาก็สวยมากๆ คือยังแบบสตาร์ฟเครื่องหน้าทุกอย่างได้ดีมากๆคุณผู้ชม สวยนะ